แล้วก็ตอนนี้นะคะล่าสุดค่ะอากิระนิชิโนะนะคะก็ได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ผู้เล่นสุดท้ายนะคะ
ซึ่งก็มีตัวหลักในซีเกมส์หลายคนที่หลุดออกไปค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะ
ปรากฏว่านักเตะชุดนี้มีนักเตะหน้าใหม่ที่เพิ่มมาจากชุดซีเกมส์ค่ะ

ขณะที่นักเตะจากชุดซีเกมส์บางคนก็ไม่มีรายชื่ออยู่ในทีมชุดนี้นะคะ
ไปดู ยี่สิบสาม รายชื่อกันค่ะนำโดยผู้รักษาประตู
ก็มีกรพัฒนารีจันทร์นะคะเกียรติศักดิ์ชาวดอนแล้วก็สุภวัฒน์โยคกุลค่ะ
มาต่อกันที่กองหลังเลยนะคะ มีสริงคารพรมสุภะนะคะ มีชินภัทรลีออก
มีแบ็กซ้ายก็จะมีทิตาธรอักษรศรีนะคะแล้วก็แบ็กขวาพีรวัตรอัคธรรม
แล้วก็มีโชคมหาสารนุกูลค่ะ
กองกลางของทีมชุดนี้นะคะจะนำมาโดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะคะ
มีเจริญศักดิ์วงกรนะคะกฤษดากาแมนและก็เสริมด้วยเบนจามินเดวิส
กับการนารินถาวรศักดิ์ค่ะ
ในตำแหน่งกองหน้านะคะสุพนัทเหมือนตาที่ไม่ได้มาร่วมซ้อม
จากว่ายังมีปัญหาอาการบาดเจ็บก็ยังมีชื่ออยู่นะคะ
รวมถึงสุภโชคสารชาติ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ สุภชัยใจเด็ด
ณัฐวัฒน์สวนแก้วจากระยอง เอฟ ซี ก็มีชื่อค่ะ
ส่วนผู้เล่นที่หลุดไปนะคะ เจ็ด คนนะคะ ก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูค่ะ
มีนพพลละครพลนะคะกล้องหลังก็มีสรายุทธสมพินที่หลุดไปนะคะ
ส่วนกองกลางที่หลุดไปมีรัตนากรใหม่คามิ ฉัตรมงคลทองคีรี
ซึ่ง สาม นักเตะหลังที่พูดมานี้นะคะเป็นตัวหลักในซีเกมส์ด้วย
ส่วนกองหน้าหลุดไปสามคนนะคะมีปรเมศอาจวิไล กรวิทยาศาแล้วก็ณัฐวุฒิสุขสุมค่ะ
โดย ยี่สิบสาม นักเตะที่มีรายชื่อนะคะจะกลับมาเก็บตัวฝึกซ้อมกันอีกครั้ง
วันที่หนึ่งมกราคมนะคะจะอุ่นเครื่องอีกหนึ่งเกมค่ะ
เจอกับซาอุดีอาราเบียวันที่สามมกราคมนะคะ
แข่งขันทั้งสามนัดที่ราชมังคลากีฬาสถานแข่งขันเวลาเดียวกันหมด
คือเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
เกมแรกวันที่แปดมกราคมจะเจอกับบาเรนก่อนนะคะ
หลังจากนั้น สิบเอ็ด มกราคมจะเจอกับออสเตรเลีย
และปิดท้ายนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม
วันที่ สิบสี่ มกราคมเจอกับอิรักค่ะ